ข่าวนี้มิ้วอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูนิดนึงว่านี่คืออะไร
นี่คือซากของเด็กทารกหรือเปล่าที่กระบี่ค่ะกลางเมืองเลยนะคะ

แล้วเขาบอกว่ามันมีคล้ายกับพวกเครื่องลางของขลัง
เหมือนคนเล่นศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรแบบนี้อยู่ตรงนั้นด้วย
นี่ค่ะ มันคล้ายกับซากทารก
ถูกพบที่บริเวณลานประติมากรรมปูดำแลนด์มาร์คสำคัญของกระบี่

เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีที่ผ่านคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเมืองกระบี่ได้รับแจ้งก็เลยมาตรวจสอบค่ะ
พร้อมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

เนี่ยค่ะบันไดท่าเรือ
เดี๋ยวน้องคิงช่วยเดี๋ยวถ้า เห็นภาพเดี๋ยวจะ ช่วยกันดูอีก ทีนะ ว่า ครับ อะเดี๋ยวจะเพ่งเดี๋ยวจะดูดี
มันใช่ซากทารกไหม
แต่อุปกรณ์อื่นที่เป็นเครื่องรางของขลังมันคล้ายมากจริง

ก็บางคนเขาก็มองว่าเอ๊ะหรือจะเป็นรูปหล่อรูปปั้น
เป็นเหมือนหุ่นร่างเด็ก หรือเปล่า
แต่มันอันเล็กนิดเดียวนะ
ค่ะ กู้ภัยเขาก็เลยขอส่งมอบให้กับทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลกระบี่นะคะ

ส่วนคนที่เจอค่ะนายสมชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าเขาเป็นพ่อครัวร้านอาหารอยู่ตรงกันข้ามกับจุดที่เจอ
เดินเล่นไปเดินเล่นมาเอ๊ะอะไรมันแปลก
คล้ายกับเด็กทารกอายุคันประมาณสี่เดือน
ตกใจมากรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
สงสัยว่ามีคนทำแท้งแล้วเอาซากมาทิ้งหรือเปล่า
หรือคนเล่นศัยยศาสตร์มนต์ดำอะไรหรือเปล่า
ฟังเสียงคนที่เจอเป็นคนแรกนะคะ ซึ่งก็ไม่มัน เป็นยางเป็นพลาสติกเป็นของเล่นเด็กมากดู ซึ่งก็ตอนนี้ จำใจจับเล่นยาหรือว่าดีนะ ไม่กล้า กับแม่ก็ไม่กล้าจับ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆค่ะนางสาวปนัดดาอายุสามสิบสี่ปี

พอเห็นปุ๊บเนี่ยเชื่อเลยว่านี่คือลูกกรอก
แล้วก็รู้สึกเลยว่าเหมือนมีเด็กผู้ชายผิวขาวมากระซิบบอกกับเธอ
ว่านี่คือซากของเด็กคนนี้

แล้วเธอก็เชื่อเรื่องศัยศาสตร์มาก
เหมือนกับว่าถูกคุณสัยเอามาถ่วงน้ำทิ้งเอาไว้ตรงนี้
แต่ที่เธอแบบได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระซิบของเด็ก
แต่เธอบอกว่าเด็กก็ไม่ได้ขอให้ช่วยอะไรนะ

และนี่คือซากทารกจริงไม่ใช่รูปปั้นไม่ใช่หุ่นปั้น
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวของเราไปตรวจสอบค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่รู้ผลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าเอ๊ะเป็นซากทารกจริงหรือเปล่า

มันเป็นพวกเครื่องรางกลุ่มเสน่หยาแฝดอะ
ครับ ไอ้งั่งเจ็ดนาลีอะไรต่าง

แล้วมีรูปคล้ายกับชายหญิงกอดกันแล้วมัดเอาไว้
มันเหมือนกับทำให้คนรักคนหลงทำเสน่ห์
ลักษณะแบบนี้ใช่ใช่
ทีนี้นะคะทางกู้ภัยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
นายกริจกมลค่ะบอกว่าน่าจะเป็นพวกศัยศาสตร์จริงนั่นแหละ
คนอาจจะเอามาทิ้งจากประสบการณ์กู้ภัย

เชื่อว่าน่าจะมีส่วนผสมของซากมนุษย์จริง
ให้ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่า ใช่ ซาก มนุษย์ ที่ค่อนข้างเห็นชัด ไม่ มี การเปรียบเท
แต่ก็ต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ถ้าไม่ใช่ซากมนุษย์ก็ต้องบอกเลยว่า
ปั้นขึ้นมาหรือหล่อขึ้นมาเหมือนจริงมากเหมือนจริงเกินไป
ดูด้วยสายตานะครับ มีความเหมือนมาก
ผมให้เปอร์เซ็นต์เป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ด้วยลักษณะด้วยรูปภัณฑ์ต่าง
รวมไปถึงบริเวณช่วงไขกระดูกสันหลังที่ค่อนข้างเห็นชัด
ซึ่งมีความเปรียบเทียบใกล้เคียงกับตัวทารกที่อยู่ในครรภ์ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรอการตรวจพิสูจน์นะคะ
แต่คนในพื้นที่ที่กระบี่เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย

แปลกอยู่เหมือนกันว่าแล้วเจอแบบเยอะด้วยนะฮะ นะคะ